เพราะว่าให้เลขมาแต่ละงวดเนี่ยแม่นตลอดเลย
งวดก่อนเนี่ยนะบอกเลยว่าอุ๊ยปังอย่างกับตาเห็นแล้ว เอฟ ซี นางงามเนี่ยซื้อตามแล้วก็ถูกกันยกแผงเลยคุณผู้ชม
น้องมะปรางบอกเลยว่าหนูเป็นคนที่ชอบไหว้พระแล้วก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามีจริงตลอด
โดยเฉพาะที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดค่ะมะปรางบอกว่าไปบ่อยเลยพี่
เพราะว่าหนูนับถือองค์พญานาค
แม้ว่าไม่ค่อยมีเวลาไปถึงคำชโนธก็เอาตรงนี้แหละมันใกล้
และเลขล่าสุดที่บันเทิงไทยรัฐได้มาจากน้องมะปรางก็คือ

ไม่ไม่มันเป็นมันเป็น รถเข็น
รถเข็นที่ตัวเองเข็นเข้าโรงพยาบาลใช่

ก็คือคนก็ดูสองสามอะเนาะ
ถ้าถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะ เอาล่ะ จดไปแล้วค่ะเรียบร้อย สอง สาม สาม สอง นี่มันเลขไทยรัฐทีวีเนี่ย